กำหนดให้ผู้ถูกเสนอชื่อแสดงวิสัยทัศน์นะครับ
ก็คงมีท่านเดียวนะครับที่จะแสดงวิสัยทัศน์ เชิญ
ท่านพิเชษครับ เจ็ดนาทีนะครับ กราบเรียนท่านประธาน
ที่เคารพกับผมนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน สมาชิกสภา
ผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย
ประธานครับ กับผม จะปฏิบัติตามพระราชดำรัสของพระ
บาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และจะยึดมั่นในการปก
ครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรง
เป็นพระประมุข ผมจะฟื้นฟู สำนักงานสภาผู้แทน
ราษฎรประจำภาคต่างๆห้าแห่งเป็นเบื้องต้นนะครับ
ให้กลับมาเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนให้ประชาชน
เข้าถึงสภาผู้แทนราษฎรนะครับแล้วให้สภาผู้
แทนราษฎรใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนในทุกภาค
เป็นเบื้องต้นนะครับ ท่านประธานครับ
ให้โอกาสสมาชิก ได้นำความเดือดร้อนของพี่น้องประชา
ชนมาหารือในสภาผู้แทนราษฎรจากคนละสองนาที
เพิ่มเป็นคนละสามนาที เพื่อให้ปัญหาของประชาชนได้
รับการแก้ไขอย่างรวดเร็วขึ้นครับ ดำเนินการประชุม
ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ยุติธรรม และมีความเป็น
กลาง โดยให้เกียรติสมาชิกทุกท่าน และปฏิบัติตาม ท่าน
ประธานในที่ประชุม นะครับที่มอบหมายให้กับผมได้
ดำเนินการในเรื่องต่างๆเร่งรัดความพร้อมให้
กับสมาชิกให้มีคุณภาพมีศักยภาพในการพัฒนาประเทศ
ตลอดจนกอบกู้เกียรติยศและศักดิ์ศรีของสภาผู้
แทนราษฎร ให้สามารถทำหน้าที่ถ่วงดุลกับอำนาจ
ลาการและอำนาจบริหารได้ สร้างความเข้มแข็งอำนวย
ความสะดวกให้แก่คณะกรรมธิการสามัญคณะกรรม
ที่การวิสามัน ในการทำงานแก้ไขปัญหาเพื่อพี่น้อง
ประชาชน สุดท้ายให้ความสำคัญกับระบบรักษาความปลอดภัย
ของรัฐสภานะครับให้มีความเข้มแข็งและให้สมาชิกทุก
ท่านมีความปลอดภัยขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับก็เป็นอันว่าการเสนอวิสัยทัศน์ก็จบลงนะครับ